คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการกลับรถกันหน่อย
เรื่องของสะพานกลับรถถ้าเราไปในที่ที่เราไม่คุ้นไม่ชิน
เราก็ไม่รู้นะบางทีดูป้าย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าขนาด ครับ
ตกลงมันยังไงเราเข้าได้หรือเปล่าหรือบางทีไม่ได้ดู
มันจะเป็นเหมือนแบบนี้ความสูงอะป้ายจำกัดความสูงเขามีติดไว้นะคะ
แต่เขาบอกว่าหนุ่มขับรถกระบะตู้ทึบส่งของคันนี้
สุดท้ายติดแล้วรถก็เอียงกระเท่เร่อยู่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้นอกจากรถตู้ทึบคันนี้รถกระบะตู้ทึบคันนี้ติดแงกแล้ว

การจราจรติดแงกเหมือนกัน
ก็ยูเทิร์นเลี้ยวใต้สะพานกลับรถไม่ได้

ใช่ค่ะเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเวลาเช้าเลยนะคะ

ตำรวจสภสามโคกก็รับแจ้งเหตุแล้วก็ไปตรงนี้แหละค่ะ
ตรงบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นสะพานข้ามคลองที่ถนนปฐุมธานีค่ะ
เขาบอกว่าเป็นทางที่จะไปบางปะหันเชียงรากใหญ่ค่ะ

เพราะมันไปไม่ได้มันสูงเกินกว่าที่เขากำหนดนะคะ
เจ้าตัวคนขับเนี่ยชื่อนายธนบดีค่ะ

บอกว่าตัวเขาเนี่ยขับรถมาจากสแหมดำ
กำลังจะไปส่งของที่พระนครศรีอยุธยา

ผมไม่ได้ดูป้ายสะพานหรอกความสูง
ปรากฏพอมาถึงตรงนั้นก็กลายเป็นว่า

ป้ายตรงสะพานติดไว้ความสูงที่ผ่านได้คือสองเมตรยี่สิบ
แต่ถ้าไปดูป้ายก่อนที่จะลงมากลับรถเนี่ย
ปรากฏว่าติดไว้ที่ความสูงสองเมตรสิบ
อันนี้ก็เป็นคำถามของประชาชนเหมือนกันนะ
ว่าตกลงจะสองเมตรสิบหรือสองเมตรยี่สิบกันแน่
แต่รถกระบะตู้ทึบไปไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะรถเขาสูงสองเมตรสี่สิบ เออ ครับ เขาเกินสองเมตรยี่สิบไปอยู่แล้วตามที่กำหนดอะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องป้ายเนี่ยก็ยังเป็นที่สงสัยนะว่าตกลงแล้วมันจะความสูงเท่าไหร่กันแน่นะเพราะมันมีก่อนที่จะเข้าตรงใต้สะพานเนี่ยเขียนสองเมตร

เขาบอกว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะรถที่เป็นลักษณะตู้หลังคาทึบสูง
พอเข้ามาปุ๊บก็จะติดแบบนี้ ค่ะ
ครับคอยดูด้วยนะฮะป้ายสัญญาณเตือนกันไว้นะฮะ